แล้วเขาก็เขาเหมือนเขาก็เอาไป

สิทธิส่วนบุคคล มันจำเป็นมันเป็นความผิดอะ มันต้อง มันก็ต้องทำให้ถูกต้อง อือฮึก็คือ คือ เออก็ คือเอาเรื่อง อือฮึ อืม ค่ะ เรียก ว่าจัดการได้ถึง ที่สุดเลยไหม คะ ก็ก็เอาเรื่องตามที่มันเป็นนะครับใช่ ก็คือ ที่สุดเลย ครับ ฟ้องในแง่ ไหนบ้างเรียกร้องค่าเสียหายด้วยหรือว่าเรื่องของหมิ่น เรื่อง ของอืม อันนี้ยังไม่ ได้ ปรึกษาในเรื่องข้อกฎหมาย ฮะว่าเราทำอะไรได้บ้างหรือว่าเราสามารถเรียก

เราเพื่อขอให้เหมือนกับหยุดเรื่องนี้มีไม่มี อืมคือเรื่องนี้ไม่จริง ไม่มีเลยครับ ผู้ใหญ่มาคุยกัน ไม่มีเลยครับ ปกติทำงาน จริงๆทางครอบครัวว่า

อืมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมม